ชินสัมตอนนะคะรวมไปถึงโครงการรักนะคะรักโลก เก็บรัก ใช่จะช่วยเหลือกันเอ็นดูหรือเปล่า รัก กันทั่วบ้านทั่วเมือง
คือนานทีปีหนคู่นี้เขาจะได้ออกงานคู่กันไงคะ
คู่จิ้นค่ะไปดูกันเต็มเลยค่ะ
แต่สัมภาษณ์ฤทธิ์อาจจะหน้ามืดนิดนึงนะคะไปดูเลยค่ะ
อีกโครงการหนึ่งของพี่โน่เป็นไงคะช่วยเก็บขยะตอนนี้
ที่ทุกคนมีจิตสำนึกทุกคนนึกถึงส่วนรวม
เรามีถนนที่สะอาดเรามีป่าเรามีแม่น้ำเรามีทะเลที่อุดมสมบูรณ์
เรื่องพวกนี้มันย้อนกลับมาเป็นผลดีให้กับคนไทยทุกคน
ง่ายสร้างวินัยก่อนขยะทิ้งเป็นที่เก็บของให้เป็นที่ไม่ทำมลพิษเพิ่ม
ใครที่ไปเจอโครงการพี่โน่พี่โน่เก็บขยะอยู่ริมอยู่ริมชายหาดเห็นไปช่วยได้

คิดถึงครับคิดถึงก็ ดีใจนะยิ่งยิ่งแบบ เราเห็น

ครับ ในการเล่นหนังเรื่องนี้ต่อพี่โน่
ครับก็ฝากหนังของฤทธิ์ด้วย
แล้วที่สำคัญก็เห็นฤทธิ์ตามสื่อต่าง
เห็นสิ่งที่ฤทธิ์โตขึ้น
แล้วก็ได้นำอาชีพของตัวเอง
ว่าจะเป็นนักร้องก็ร้องเพลงให้คนดูมีความสุข
หมอก็ดูแลคนป่วยดูแลคนไทยผมก็รู้สึกชื่นใจ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วยครับ รักกันจริงๆนะ คะแฟนคลับดูแล้วก็รีบแชร์กันเยอะๆเลยนะ คะ อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะแต่ดิฉันข้องใจนิดนึง คุณสองคนเป็นอะไรกันไปยืนตากแดดอยู่นะไม่ร้อนเหรอคะ ไม่รู้แต่